ดูความคืบหน้าเรื่องของกาดที่ร้านปอกุ้งเผาย่านสะพานใหม่ไปรุมทำร้ายลูกค้า
จนเขาเจ็บหนักไปสามคนนะสองในสามนี่เป็นตำรวจนะครับ
ตอนนี้นะฮะปรากฏว่าร้านปอกุ้งเผาเนี่ยถูกสั่งปิดนะ
คืนนี้ปิดแล้วนะครับทุกผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้ท่านได้ดูกันแล้วเดี๋ยวดูภาพไปเลยนะฮะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันก็ชุลมุนวุ่นวายอยู่ที่หน้าร้านนะครับ
ตรงนี้นะฮะก็จะเห็นว่ามีกาดเนี่ย
รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยสิบสามคนค่ะนะลูกค้าเนี่ยมีสาม
สองในสามเนี่ยเขามาด้วยกันอีกคนนึงเป็นรอปภเข้ามาช่วยห้าม ใช่ค่ะ
ก็เลยโดนไปด้วยนะครับ จุดแถวป้ายหน้าร้านนะครับ
ร้านปอกุ้งเผาย่านสะพานใหม่นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสองเมื่อคืนวันก่อน
คนที่เขาเลิกแล้วก็ออกมาเนี่ยเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้
ขับรถออกมาเดินผ่านไปผ่านมาเห็นกันหมดนะครับ
คนเจ็บสามคนนะครับเป็นตำรวจสองนะฮะมีสิบตำรวจเอกเชิดชายยอดเจริญ
อยู่สังกัดกองกำกับการศูนย์รวมข่าวหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ผ่านฟ้า
อีกคนนึงนะครับถ้าในคลิปเนี่ยจะใส่เสื้อสีขาว
ชื่อสิบตำรวจเอกเอกวัตรแก้วปีลาสังกัดตำรวจทางหลวงชนบุรี
อีกคนนึงเสื้อสีเทาในคลิปนะฮะถูกทำร้ายอยู่กลางถนนแล้วก็ลากเข้าไปด้วยนะครับ
ไปที่ตรงสวนหย่อมข้างนะฮะชื่อว่านายจตุรงบุญเพ็งเป็นรอปภนะครับ
ความจริงเขาเห็นเหตุการณ์เขาจะเข้าไปช่วยจะไปช่วยห้ามก็ถูกทำร้ายไปด้วยนะฮะ
การให้การสองฝ่ายยังไม่ตรงกันตำรวจต้องขยายผลต่อ
แต่ก็ต้องแจ้งข้อหาแหละไม่ว่าจะอะไรก็ไปลุมทำร้ายเขาจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
พลโนตรีพัฒนา เพศยานาวินนะครับ เป็นผู้บังคับการตำรวจนครบาล
บอกว่าผู้ต้องหาที่เป็นฝ่ายกาดสิบสามคนตอนนี้มามอบตัว
มาพบพนักงานสอบสวนครบหมดแล้วนะครับ
ในสิบสามคนนี้เป็นทหารบกระดับชั้นประทวนหกนาย
มาทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยนอกเวลาราชการเสื้อเหลืองนี่หัวหน้ากาด ใช่
อีกคนนึงเป็นพลเรือนทั่วไปนะฮะเจ็ดนะทหารเนี่ยหกพลเรือนเจ็ด
พนักงานสอบสวนสอบปากคำทั้งสิบสามคนเรียบร้อยแล้ว
ทั้งหมดให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ
ก็แจ้งข้อหากันไปแล้วก็ปล่อยตัวไปนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยฝั่งกาดก็อ้างว่า
ลูกค้าสองคนที่เป็นตำรวจไปป่วนโต๊ะข้างในร้าน

พอไปช่วยเนี่ยพยายามจะกันออกมาก็ถูกสอกไปทีนึง
พยายามพาให้มาขึ้นรถหน้าร้านกันเนี่ยฮะ

แต่ฝั่งตำรวจเขายืนยันไม่ได้ไปแซวผู้หญิง
ไปจีบผู้หญิงไปอะไรยังไงนะครับ

พนักงานสอบสวนสอนอบางเขน

ไปส่งฟ้องสารแขวงดอนเมืองนะครับ

จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกาย

ปรับไม่เกินสี่พันบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ

ตำรวจบอกแม้ว่าฝั่งกาดเนี่ยจะมีทหารด้วย

ของทั้งฝั่งตำรวจกับทหารเนี่ย

เจ้าหน้าที่มีคำสั่งปิดชั่วคราว สามสิบ วัน

ตามที่สำนักงานเขตได้แจ้งความร้องทุกข์

ไม่ได้ขออนุญาตเปิดสถานบริการด้วย

กับคนที่เป็นผู้ดูแลร้านเจ้าของร้านด้วย
ในข้อหาเปิดสถานบริการ

แล้วก็ผิดพรบอาคารด้วย

ก็สั่งปิดสามสิบวันก่อนนะครับเบื้องต้น

เรื่องส่วนตัวนะครับสำหรับตำรวจที่เจ็บสองนายนะเป็นเรื่องส่วนตัวนะฮะ

ริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบก
วันนี้ออกมายืนยันว่ากลุ่มฝ่ายกาดเนี่ยที่มีทหารอยู่ด้วย
กระทรวงกลาโหมนะครับได้มอบหมายให้เหล่าทัพต้นสังกัดไปตรวจสอบ
ว่ามีกำลังพลในสังกัดเนี่ยกี่นายคนไหนอะไรยังไงบ้าง
คนที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับทุกผู้ชมครับตอนนี้เบื้องต้นตรวจสอบแล้ว
มีทหารชั้นประทวนสามนายของสังกัดกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน
แล้วนะครับจะพิจารณา วางทันบนขั้นต้นทางวินัยเรียบร้อยแล้ว
ด้วยการจำขังสิบสี่วัน ต้องบำเพ็ญประโยชน์ต่อสาธารณะอีกเจ็ดวัน นะฮะ
ถือว่าเป็นการประพฤติที่ผิดวินัยทหาร
ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาและกองทัพบก
เรื่องห้ามกำลังพลไปเกี่ยวข้องกับการดูแลสถานเริงรมสถานบันเทิงสถานบริการ
และอบายมุกรวมทั้งห้ามใช้พฤติกรรมรุนแรง
ตอนนี้ก็ต้องได้รับโทษทั้งทางอาญาและทางวินัยควบคู่กันไป
แต่ว่าทางตำรวจบอกว่ามีหกคนใช่ไหมฮะเบื้องต้นเนี่ยตรวจสอบได้แล้ว
ของทหารเนี่ยเขาบอกเขาเจอต้นสังกัดละสามที่เหลือก็โดนเหมือนกันแล้วฮะตรวจสอบต่อนะครับ